สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะหลายคนบ่นคิดถึงลมหนาวนะคะคุณผู้ชมหลังจากนี้นะคะความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยค่ะแผ่ลงยาวไปถึงภาคใต้
ตอนบนเลยลักษณะอากาศแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจะทำให้บริเวณภาคเหนือภาคอีสานนะคะ
ยอดดอยยอดภูเนี่ยมีน้ำค้างแข็งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่สามองศาเท่านั้นค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครของเราได้รับอิทธิพลไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเตรียมเสื้อกันหนาวได้เลยนะคะเพราะว่าจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวจัดค่ะ
คาดการณ์กันหน่อยนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ย
อยู่ที่ สิบหก องศาในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันพุธนะคะใครเก็บเสื้อกันหนาวไปแล้ว
เอาออกมาใส่ได้เลยค่ะในขณะที่ระยะนี้นะคะ
ภาคใต้ยังคงมีฝนตกอยู่เพราะฉะนั้นเรือเล็กควรใช้ระมัดความระมัดระวัง
ก่อนออกจากฝั่งค่ะส่วนต้นปีแบบนี้นะคะ
ประเทศที่เราต้องส่งกำลังใจไปให้นะคะคืออินโดนีเซียค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้นะคะได้ประสบโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกนะคะ
สัปดาห์ที่แล้วก็ต้องเผชิญกับเหตุแผ่นดินไหวค่ะล่าสุดนะคะ
เขาไฟค่ะมีควันพวยพุ่งแบบนี้นะคะ
นี่คือภาพของภูเขาไฟเซมารูค่ะล่าสุดก็ยังโชคดีนะคะ
ที่ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ภู
ไฟประทุในครั้งนี้ค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ